มีเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่เขา ทำงานด้วยการขี่จักรยานยนต์ไปซื้ออาหารแล้วก็เอาอาหารมาส่งให้กับลูกค้าตามบ้าน
ซึ่งมีมากมายหลากหลายยี่ห้อแต่ว่ากรณีนี้นะครับบริษัทที่ผู้ชายคนนี้เขาทำงานให้ด้วยเนี่ยเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยหรอก
นะครับเพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาก็ทำของเขาเองทุกสิ่งทุกอย่างอะแต่มันก็ทำให้เห็นว่าบางทีเราก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าเรื่องจริงไม่จริงเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ นะ ใช่ค่ะ
ถึงขั้นที่เจ้าของบ้านที่ถูกพาดพิงเข้าไปแจ้งความแล้วแต่ดูคลิปซึ่งเป็นที่มาของเรื่องก่อนนะครับ
ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่า เขาอุตส่าห์ไปซื้ออาหารมาให้มาถึงลูกค้าลูกค้าไม่เอาหาว่าซื้อผิดซื้อไม่ตรงตามออเดอร์อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ถึงขั้นร้องไห้เลย ใช่เพราะว่าเขาต้องออกเงินค่าอาหารไปก่อนกลายเป็นเหลือเงินติดตัวแค่หกสิบบาท
ร้องไห้เลยนะฮะ บอกบัญชงบัญชีไปคนบริจาคมาเยอะเลย เดี๋ยวไปดูคลิปก่อนนะครับ ใช่ เชื่อไหมผมมีตังค์ห้าร้อยผมซื้อของไปสี่ร้อยกว่าบาท ผมไม่มีตังค์ติดตัวเลยตอนเนี้ย ไม่มีตังค์ติดตัวเลยเดี๋ยวตังค์ติดตัวหกสิบบาท แล้วมันสั่งเสร็จปุ๊บมันบอกไม่เอาให้ไปเคลมกับบริษัท มันถามว่ากูจะกินอะไรกูมีกินไหม
ความจริงคลิปมันยาวแหละนะแต่เชื่อว่าท่านก็คงเห็นกันมาพอสมควร
นะครับผู้ชายคนนี้มีอาชีพรับขี่จักรยานยนต์ซื้ออาหารรับส่งอาหารนะครับ
ผ่านทางแอปพลิเคชันที่เขาสั่งกันนะครับถ่ายคลิปตัวเองเดินร้องไห้บอกว่ามีเงินติดตัวอยู่ห้าร้อย
ซื้อของให้กับลูกค้าที่เขาสั่งอาหารตามออเดอร์ไปสี่ร้อยสี่สิบปรากฏว่าลูกค้าไม่เอาเนี่ยเหลือเงินอยู่หกสิบบาท
เขาทำอะไรผิดอะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับปล่อยโฮออกมาเลยนะบอกว่าลูกค้าเนี่ยไม่เอาแล้วก็บอกว่าให้ไปเคลมกับบริษัทเอาเอง
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โห คนนี่แบบสงสาร เพราะว่าร้องไห้แบบเห็นไหม เออเนี่ยฮะ ค่ะ ใช่
ลูกค้าที่ถูกพาดพิงเนี่ยเพราะว่าเขาไปยืนถ่ายคลิปอยู่หน้าบ้านเขาเลยไง เนี่ยเห็นไหม แล้วก็บอกบ้านเลขที่ด้วยไง
เขาก็โอ้โหต้องออกมาชี้แจงเขาก็โพสต์ชี้แจงเลยบอกว่าลูกค้านะฝ่ายลูกค้านะบอกว่าเขาสั่งอาหารจากร้านชื่อเจี๊ยบรสดีรสเด็ด
เจี๊ยบรสดีเด็ดเนี่ยนะ สาขาสวนหลวงสแควร์ แต่พนักงานที่รับออเดอร์ไปเนี่ย แจ้งกลับมาทางข้อความบอกว่าร้านปิดเดี๋ยวเขาไปซื้ออีกสาขาให้ก็แล้วกันจะเอาไหม
ลูกค้าบอกว่าเอาเอา แต่สุดท้ายพบว่า ไปซื้อคนละร้านนะฮะ เพราะ ทีแรกเนี่ยลูกค้าบอกว่าคิดว่าเจี๊ยบรสดีเด็ดเนี่ยเขามีอีกสาขาหนึ่ง
เป็นสองสาขาอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาใช้คำว่าเดี๋ยวไปซื้อสาขาอื่นให้ อ่าถูกต้องเขาก็เอาสิแต่พอมาถึงมันไม่ใช่ไง
เป็นร้านอื่น ไปซื้อร้านอื่นแถมรายการก็ไม่ถูกต้องไปซื้อร้านนู้นอย่างร้านนี้อย่างนะสุดท้ายแล้วเขาก็ ทีแรกเขาก็เอานะ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ที่เป็นคนมาส่งเนี่ยทางคนที่เป็นลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่านอกจากพูดจาไม่ดีแล้วก็บอกเดี๋ยวไม่เอาแล้วเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวไม่มาสุดท้ายโผล่มาอีกเขาก็งงอยู่เหมือนกันสุดท้ายแล้วเป็นผู้ชายคนนี้ที่อัดคลิปนี่แหละ ที่เป็นคนวางสายไปแล้วบอกว่าไม่ส่งไม่เซิงละ เดี๋ยวเอาไว้ กินเองละกัน ใช่แล้วมันมีปัญหารา
ที่ขึ้นในแอปอะค่ะกับ ราคาที่คนนี้ขอเรียกเก็บเงินจากลูกค้ามันต่างกันไง ใช่ราคาในแอปราคานึงแต่เรียกเก็บอีกราคานึงอย่างเงี้ย ครับไม่เท่ากันด้วย ไล่ไปไล่มาบอกอ๋อผมไปซื้อร้านอื่น แล้วราคามันแพงกว่าอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่าโอ้แล้วอย่างนี้เขาจะไปซึ่งเขาไม่ได้ว่าใจดำว่าไม่เอาเลยนะเขา ก็เอานะแล้วก็เหมือนกับก็ต่อว่าต่อขานตำหนิไปว่าเออทีหลังอย่าไปทำแบบนี้นะคุณทำแบบนี้ไม่ได้คุณต้องถามก่อนจะเอาแบบไหนอะไร อืมใช่ค่ะ
แล้วก็วางสายไปแล้วก็ไปถ่ายคลิปร้องไห้แล้วโพสต์ลงโซเชียลนะครับ วันนี้ ฝ่ายลูกค้าเขาไปแจ้งความแล้วแต่เอาผู้ชายคนนี้ก่อนเขาชื่อธวัชชัยผึ่งผายนะฮะ พนักงานส่งอาหารที่อยู่ในคลิปเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณสุดปรีดามหายศไปคุยด้วยเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขายอมรับว่าความ
ผิดมันมาจากเขาเอง ที่ถือวิสาสะไปซื้อเมนูอาหารไม่ตรงกับที่ลูกค้าสั่งแล้วก็ไปซื้อร้านอื่นไม่ใช่ร้านที่ลูกค้าสั่งด้วยเพราะเขาเข้าใจว่ามันเป็นร้านเดียวกัน ชื่อมันคล้ายๆกัน ยืนยันว่าเขาไม่ได้ลวงโลก ไม่ได้บีบน้ำตาสร้างดราม่าเพื่อขอรับเงินบริจาคออืม ค่ะ ย่างที่ถูกกล่าวหาในโลกออนไลน์ทำไปตอนนั้นเพราะอารมณ์คับแค้นอึดอัดใจณเวลานั้นแค่อยากระบายให้เพื่อนใน เฟซบุ๊ก

มาให้หลายคนยอมรับว่าถ้าหากไม่ให้เลขบัญชีตั้งแต่แรกก็คงไม่เกิดปัญหาแต่เมื่อเกิดปัญหาเนี่ยเขาเช็คแล้วเมื่อเช้านี้มียอดเงินโอนมาประมาณสามหมื่นกว่าบาทเงินจำนวนนี้เดี๋ยวเขาโอนคืนให้หมดใครโอนมาให้เนี่ยเดี๋ยวเขาโอนคืนให้แล้วหลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้นตัวเขาเองกับน้องชายก็ตกงานทันทีถามว่าตกงาน

ข้าวให้เออเอาตังค์ให้มึงซื้อข้าวให้หมาดีกว่า ผมก็เลยตัดสินใจว่า เอาอย่างนี้แล้วกัน ผมโพสต์หน้า เฟซบุ๊ก ผมเลย ใครที่โอนเงินให้ผม inbox หาผม ส่งสลิปมาผมโอนขึ้นเลย ผมโอนขึ้นเลย
ณปัจจุบันเนี่ยเงินในบัญชีเหลือเท่าไหร่ หมื่นเก้าพันครับ แล้วคือก็เดี๋ยวผมก็โอนคืนเนี่ยตอนเนี้ยรอที่ว่าเด้งเด้งเด้งมา ไม่ต้องกลัวนะครับใครก็ตามที่ว่าคิดว่าผมปิด Facebook หนีหรืออะไรผมไม่หนีนะครับ แต่เพียงแต่ว่าผมได้รับการก่อกวนเยอะ แล้วมันเป็นผลกระทบทางครอบครัว ทางครอบครัวผมได้รับผลกระทบ ผมไม่หนีนะครับผมบอกเลย ใครที่โอนตังค์ให้ผม
ส่งสลิปให้ผม ผมพร้อมจะโอนคืนให้ ผมบอกเลยนะตรงนี้นะผมพร้อมจะโอนคืนให้ผมไม่เอาแล้ว ผมผม ไม่น่าให้ เลขบัญชีตั้งแต่ทีแรก ผมคิด คิดไม่ถึงว่ามันจะ กลายมาเป็นอย่างนี้
วันนี้ฝั่ง ของลูกค้า ไปแจ้งความที่สนยานาวาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า ฝั่งของลูกค้าเนี่ยเธอบอกว่าเขาเสียหายเยอะเลยนะ มี คน มาเจ็บกี่
เพราะว่าพอเกิดคลิปนี้ขึ้นเนี่ยคนในโลกออนไลน์ส่งข้อความมาต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคายนะเพียงเพราะเชื่อสิ่งที่พนักงานส่งอาหารคนนี้ได้ไลฟ์แล้วก็ร้องห่มร้องไห้
เพราะว่ามีบ้านเลขที่เขาติดไปด้วย ใช่ไงรู้พิกัดรู้ที่อยู่ด้วยไง เนี่ยฮะเขาก็ต้องไปแจ้งความเอาผิดในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณากับพนักงานส่งอาหารคนนี้แล้วก็บริษัทส่งอาหารต้นสังกัดด้วยนะครับแล้วก็คนส่งข้อความมาด่าทอผ่านทางโลกออนไลน์ด้วยนะครับเอาเดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะฝั่งของลูกค้าที่

พี่ไม่สะดวกใจพี่ไม่รู้แหล่งที่มาพี่ไม่รู้ว่ามันสะอาดหรือเปล่าเออคือทุกคนสั่งอาหาร Delivery ก็อยากจะมั่นใจในร้านที่เราเลือกเออในแอปที่เราเลือกในช่วงวิกฤตโควิดอะใครๆก็เดือดร้อนเราถามว่าเราต้องการมีปัญหากับใครไหมเราไม่เราต้องการแค่อาหารมาทานเองเราไม่ต้องการที่จะไปมีปัญหากับใครเลยเราไม่ได้ว่างขนาดนั้นเออเพราะฉะนั้นเราอยากฝากบอกให้ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆหรือไม่ว่าจะเป็นคนขับส่งอาหารหรือแม้กระทั่งลูกค้าคือทุกคนขอแค่อยู่ในความซื่อสัตย์และ
มีความน้ำใจซึ่งกันและกันอะเพราะเราก็เห็นใจเขานะเราถึงจะบอกเขาว่าต่อยเขาโมโหไงเราก็จะรับอาหารเราเห็นใจเขานะเพราะ เรา อืม ใน ตอนแรกนะจน กระทั่งเขาพูดเองอะว่าเขาจะเก็บเอาไว้นะประโยคเมื่อกี้ที่เขา จะเอาไว้ ทานเองอะ เออมัน มันเป็นจุด ตัดขาดตรงที่ว่าเขาพูดมาเองว่า เออไม่ไม่ส่งแล้วจะเองเนี่ยแหละคือมันเป็นจุดตัดขาดตรงนี้แหละค่ะ นี่ฮะลูกค้าเขาก็แจ้งความเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับนายธวัชชัยพึงผายคนอัดคลิปเนี่ย ก็ไปที่สน.ค่ะยานาวาเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ไปรับทราบข้อกล่าวหาจากตำรวจแล้วแล้วก็เอากระเช้าไปขอโทษฝั่งลูกค้าคู่กรณีพร้อมกับยอมรับผิดเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแต่เพียงผู้เดียวคู่กรณีเขาก็ให้ผู้ชายคนนี้ต้องไปไลฟ์ขอโทษเขาก่อนแล้วก็จะไม่เอาผิดนะขอแค่ยอมรับผิดจริงเนี่ยก็ยินดีที่จะถอนแจ้งความให้